ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใคร

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เรามาดูคดีซึ่งจริงแล้วเป็นข่าวมาระยะหนึ่งนะคะ

เพราะว่าวันนี้ในส่วนของคนที่เรียกร้องหาความยุติธรรม
ก็ไปกับทนายความสงการนะคะ
แล้วก็ไปเรียกร้องที่กระทรวงยุติธรรม
เรื่องราวเป็นมาเนี่ยคาบเกี่ยวค่ะตั้งแต่ปีห้า
แล้วก็มา ห้าเก้า ถ้านับตั้งแต่การเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะคะ
แล้วก็สามีของเธอเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแบบ
ก็ตั้งใจจะไปรับสารภาพว่าเป็นผู้กระทำผิดจริง
ทีนี้เรื่องไม่ได้จบแค่นั้นค่ะ
ก็ยังมีความอีหลักอีเหลือกันอยู่ว่าตกลงเอายังไง
เป็นไปตามข้อตกลงไหมตกลงแล้วทางภรรยาไม่ได้รู้เห็นด้วย
สามีก็ยังไม่ได้รับค่าจ้างครบ

ก็เลยไปหาทนายความสงการอัจฉริยทรัพย์
แล้วก็มีการเรียกร้องกันมาจนกระทั่งวันนี้ไปที่กระทรวงยุติธรรม

บ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่ในสายกับเรา

ครับสวัสดีครับค่ะวันนี้ครับ

แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะวันนี้ไม่ได้มาประกบกันนะคะ

เป็นภรรยาของผู้ที่รับจ้างติดคุกจากคดีเกี่ยวกับนี่แหละ

คุณวิกุลโพชัยสวัสดีค่ะ
คุณสงการไหนอยู่ต่างจังหวัด
แต่ว่าตอนนี้อยู่ในรายการกับเราคู่กันไปเลยก็แล้วกันนะคะ

ว่าเรื่องเป็นมาแบบไหนนะคะคุณวิกุล
ทนายสงการคะคือล่าสุดนี้เนี่ยที่ไปร้องกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
มีความคืบหน้าหรือได้รับปากรับคำอะไรจากกระทรวงบ้างคะ
ก็วันนี้นะครับต้องกลับขอบคุณทางกระทรวงยุติธรรมนะครับ
โดยท่านรองประหลัดยุติธรรมท่านธวัชชัยไทยเขียวนะครับ
ท่านได้เชิญทางกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ

มาที่รับเรื่องราวในวันนี้นะครับ
แล้วก็มีการสอบปากคำเบื้องต้นคือของคุณป้าวิกุลว่าเรื่องราวข้อที่จริงเป็นมาอย่างไรนะครับ ค่ะ
ทางป้าวิกุลเนี่ยเห็นกับแจ้งมาว่าพยายามตามหาผมตั้งแต่แรกประมาณปีเสร็จแล้วครับ
ตั้งแต่ตอนที่รับเงินมาใหม่ที่ตกลงไว้สองแสนแล้วรับเงินมาในวันครั้งแรกในหนึ่งแสนบาท
ต่อมามีการโอนเงินเข้าบัญชีของลุงนะครับครั้งละห้าพัน สามพัน สองพัน หนึ่งพันบ้าง
กระทั่งมาเจอผมเขาติดต่อจากสื่อมวลชนนะครับพาเข้ามา
ผมก็บอกว่าเมื่อทราบรายละเอียดแล้วผมแจ้งตั้งแต่ต้นแล้วครับว่ามาร้องผมเนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำเรื่องผิดให้เป็นถูกนะครับ
ผมบอกว่าผิดก็คือผิดนะครับก็ต้องถูกดำเนินคดีเช่นเดียวกันครับในความผิดฐานแจ้งความเท็จนะครับ
ส่วนในเรื่องของการเบิกความเท็จในคดีอาญานั้นต้องโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีและปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
ซึ่งก็ เป็นดุลพินิจของศาลนะครับว่าตัวของลุงเนี่ยเมื่อแกรู้สำนึกในผลแห่งการกระทำเนี่ย แกก็อาจจะได้รับการพิจารณาในส่วนของการลดโทษด้วยครับ ค่ะ
เพราะว่า สิ่งหนึ่งที่ที่เรายังชื่นชมแกคือแกกล้ามาเปิดในเรื่องของสิ่งที่ไม่มีใครกล้าเปิดนะครับว่ารับจ้างติดคุกจริงๆนะครับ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

คือที่เขาไปจับเนี่ยไปจับได้ที่บ้านของตำรวจด้วย

แต่ไม่ได้คน จ้ะ ได้แต่ของกลาง
ซึ่งอยู่ในบ้านแล้วไงต่อคะ
แล้วทีนี้ท่านก็บอกว่าให้

คนทำที่หนึ่งของลุงกับ

เขาเรียกใช่ไหมคะเอาใหม่งั้นเดี๋ยวถามแบบนี้ว่า
ถ้าเป็นไปตามที่คุณวิกุลบอกเนี่ยนะคะ

แปลว่าเขาเป็นตำรวจจ้ะแล้วเขารู้จัก

คือมีในหน้ามาติดต่อลุงให้

เป็นอะไรกับครอบครัวคุณวิกุลคะ

อันนี้ป้าก็แบบก็ไม่ค่อยแน่ใจ
สักเท่าไหร่เพราะว่าลุงลุงเขา

แต่ว่ามีคนมาชักชวน

จนถึงตอนนี้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่า

เราเคยได้ยินชื่อหรือเห็นหน้ากันไหมคะ

เขาเขาคงจะแบบบอก
อะไรเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะว่า

แล้วคนที่มาติดต่อสามี
คุณวิกุลเนี่ยรู้จักกับตำรวจคนนั้น

เขาคือรู้จักกันมานานแล้ว
อะไรประมาณนี้จ้ะจนเขา

ให้ให้คนนี้มาติดต่อคุณลุง

เขาให้หาคนคือใครก็ได้ใช่ไหมคะ

ตำรวจคนที่เราเชื่อ ว่าเป็นคนจ้าง กับ จ้ะ จ้ะ

ไม่รู้จักกัน แล้วทำไมตำรวจเขา
ไม่จ้างคนที่มาเป็นคนติดต่อไปเลยล่ะ เออคือว่า

ตัวของลุงมีคดีมา
อยู่แล้วจ้ะคดีไม้

สี่เดือนแล้วแล้วดูแบบว่า
มันน่าเชื่อถืออะไรอย่างนี้จ้ะ
เนื่องจากตัวสามีของคุณวิกุล
มีมีคดีติดตัวอยู่แล้วเหรอ

ทีนี้กลับมาเพิ่มที่คุณสงการค่ะทนายสงการ
คุณชวนรงค์ก็คือสามีของคุณวิกุลเนี่ย

หน้านี้ที่มีการว่าจ้างให้รับจ้างติดคุกแทนเนี่ย

นะครับสารจำคุกสี่เดือนนะครับ
และในระหว่างที่กำลังจะพ้นโทษก็มีในหน้ามาติดต่อ

เห็นว่าเคยโดนโทษเรื่องจำคุกเรื่อง

รับไม้คิดว่าคงไม่ติดไม่น่าเกินสี่เดือน

แล้วปรากฏว่าตัวลุงเนี่ยต้องต้องเรียน

ลุงอาจจะสงสารตัวป้า
ต้องบอกว่าลุงเนี่ยเขารู้แต่ว่าป้ามีโรค

เป็นจำนวนมากและลง
คงตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่น่าจะ

รับเงินมาเพื่อจะให้ป้ารักษาตัว

จากป้าที่กระทรวงยุติธรรมต้องบอกว่า
เป็นเรื่องที่น่าหดหูมากเลยครับ

ไม่ได้ดังที่บอกตั้งแต่ต้นว่า

แต่ปรากฏว่าเป็นไม้จำนวนมากมหาศาลเลยครับ

จากที่ดูข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ย

คุณชวนรงค์ก็คือสามีของคุณวิกุลไป

แล้วก็รับสารภาพเป็นแพ้ให้เขาเนี่ย
ตอนนั้นเราก็ไม่รู้

ได้คุยกับคุณวิกุลก่อนไหมปรึกษากันก่อนไหมคะ
คือคำว่าปรึกษาคง

มีตำรวจมามาหาแพ้นะ
เขาจ้างในราคานี้อะไรอย่างนี้

มันจะจริงเหรอติดคุกสี่เดือนอะ
ไม้อะถ้าเป็นไม้ห่วงห้าม

มีไม้พยุงท่อนเดียวยังสี่เดือนเลยป้าว่าอย่างนี้เออเขาก็ให้
เขาก็จะให้ติดแค่สี่เดือนเลย

จำนวนไม้ที่จับได้มันมีไม้อะไร

ความผิดรวมแล้วน่าจะมากแค่ไหน

แล้วตัวของสามีคุณวิกุล

โดนจับในในวันนั้นเขาก็ลื้อโกดัง

คือเราไม่เห็นของกลางไม่เห็นอะไรสักอย่าง
เขาออกทีวีก็ไม่ได้ดูทีวีอะไรอย่างนี้

คือได้เคยพูดคุยกันก่อนก็จริง

คุณชวนรงค์สามีเนี่ยตัดสินใจแล้วก็ไปเนี่ย

คือครอบครัวค่อนข้างลำบากใช่ไหม

แล้วก็ป่วยใช่ไหมคะ
อาจจะเป็นเหตุผลที่ให้เขาไป

ลุงแกน่ะแกไปเองแล้วก็

สพมุกดาหารนะคือ
มารับเรื่องมาเป็นแพ้ป้าก็บอก
ป้าก็บอกป้าก็ร้องไห้นะว่า
ทำไมเราจนขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างนี้

แต่เหตุผลเนี่ยก็น่าจะพอเข้าใจได้คือ

แล้วก็คุณวิกุลเองก็ป่วยด้วยใช่ไหมคะ

แล้วดำเนินมาจนถึงเมื่อไหร่ที่ทำให้
คุณชวนรงค์เนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนจำคะ
จนมาถึงเดือนคุณลุงโดนจับเดือนสิงหาห้าเก้าค่ะ

ทนายสงการค่ะ ลำลำ ครับ

ลำดับความมายังไงคะในแง่ของกระบวนการยุติธรรม
พอคุณชวนลงไปยอมรับสารภาพเป็นแพ้เขาแล้วเนี่ย

ครับคือกระบวนการต้องเริ่มต้นตั้งแต่ตำรวจนะครับ
การสืบสวนสอบสวนสืบหาว่าใครเนี่ยเป็นเจ้าของโรงงานแปรรูปไม้
เถื่อนนะครับที่โดยไม่รับอนุญาตตามกฎหมายนะครับ

ก็ต้องสรุปสำนวนส่งให้พนักงานอายการ
เสร็จแล้วเนี่ยในระหว่างนั้นที่ผมทราบจากคุณป้าเล่าให้ฟังเนี่ย
ก็มีการผลัด ให้ลุงมารายงานตัวทุกระยะระยะระยะ
กระทั่งลุงไม่ได้ไปรายงานตัวที่ที่ต่อพนักงานอายการก็
ซึ่งมีการออกหมายจับแล้วก็มาจับลุงที่ที่สมุทรประการนะครับ
แล้วก็นำตัวลุงเนี่ยไปฟังคำพิพากษา
จากการที่คุณป้าเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็หลังจากที่ศาลในคำพิพากษาแล้วเนี่ย
ก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายเนื่องจากว่าของลุงเนี่ยจะรับสารภาพ
นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อลุงรับสารภาพเนี่ย
จากโทษจำคุกแปดปีหกเดือนรับสารภาพเหลือสี่ปีสามเดือนครับ
ก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายในระหว่างนั้นก็ยัง ในระหว่างที่
ขยายอุทธรณ์อยู่ครับ ค่ะทีนี้กลับมาค่ะตอนที่ทนายสงกรานต์เล่าให้ฟังคือ
นับตั้งแต่ไปรับสารภาพเนี่ย คนที่ว่าจ้างให้เงิน ให้เงินไหมคะ?
เขาให้ลุงเขาให้ลุงก่อนแสนนึงอะจ้ะ ค่ะแล้วจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ครบใช่ไหม
เพราะฟังจากทนายสงการก็คือว่าให้มาเป็นก้อนเล็กก้อนน้อย
ใช่ไหมคะครับตอนที่เกิดเหตุเนี่ยที่มุกดาหาร
ทำไมเขาถึงมาจับที่สมุทรประการ แล้วทำไมถึงไม่ไปรายงานตัว
คือคือป้ามันมันนานแล้วอะจ้ะจากเดือนมิถุนายนจนมาถึงธันวาคมจ้ะ
มันก็หกเดือนเจ็ดเดือนป้าก็คิดว่ารายงานตัว
ไปรายงานตัวแล้วไปจนจนไม่ไม่ได้ตัดสินอะไรแล้วอะไร
ป้าก็คิดว่าคดีคงจะจบแล้วหรือไม่เขาบอกว่าเป็นโทษปรับ
เขาก็คงจะแบบจ่ายโทษค่าปรับให้แล้วอะไรอย่างนี้
ก็เลยแบบว่าก็เลยชวนลุงมาทำงานที่สมุทรปราการในเดือนธันวาคมนะจ๊ะ
เดี๋ยวนะคะคือที่คุณวิกุลเข้าใจเนี่ย
คือเข้าใจว่าตั้งแต่ไปรับสารภาพจนกระทั่งถึงปลาย
คือกลางปีถึงปลายปีมันเกินสี่เดือนแล้ว จ้ะ
คือเข้าใจว่านั่นแหละคือจำนวนโทษที่เขาที่เขาบอกเรา กับเงินสองแสน จ้ะจ้ะ จ้ะ
ทีนี้พอเลยปุ๊บช่วงปลายปีที่แล้ว

แล้วก็เลยโดนหมายจับที่ทนายสงกรานต์บอกใช่ไหมคะ ทนายสงกรานต์ได้ยินนะคะ เขาได้ยินครับก็คือตัวของคุณป้าเล่าให้ฟังว่ามีการมาจับกลุ่มตัวที่สมุทรปราการครับแล้วก็นำตัวส่งกับพนักงานสอบสวนท้องที่ครับตาม ที่คุณป้าเล่าให้ฟังนะครับ ค่ะ ก่อนก่อน ก่อนพักช่วงกลางรายการค่ะทนายทนายสงกรานต์คือเอาถ้าตาม

แค่ไหนว่าคนที่มาจ้างเป็นตำรวจ ก็ตัวของคุณป้าบอกว่าโรงงานแปรรูปเนี่ย
ไม่ใช่ของตัวของลุงเพราะสถานะของลุงเนี่ย
มิอาจมีโรงงานแปรรูปไม้ขนาดใหญ่ได้มีเลื่อยยนต์มีรถยนต์อะไรต่างๆครับ
เพราะดังนั้นเนี่ยสามารถตรวจสอบไม่ไม่ยากครับในกระบวนการตรงนี้ครับ
ผมเชื่อว่าทาง ดี เอส ไอ และกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะตรวจสอบได้ไม่ยากเลยครับ
ทนายทนายสงการได้ลองตรวจสอบเบื้องต้นแล้วหรือยังคะว่าเป็นจริงตามนี้ไหม
เพราะว่าถ้าไม่งั้นคือพลิกเลยนะคะเรื่องนี้พลิกเลยนะเพราะ
ก็เบื้องต้นนะครับต้องดูว่าหนึ่ง โดยความหลักเป็นจริงแล้วเนี่ย
คนที่ตั้งโรงงานแปรรูปไม้ขนาดใหญ่ได้ก็ต้องมีฐานะ แต่ฐานะปัจจุบันเนี่ย
ของลุงแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ หาเช้ากินข้ามเงินยังขัดสนเลยครับ
ดังนั้นเราจึงไม่เชื่อว่าตัวลุงกับป้าเป็นเจ้าของโรงงานไม้แปรรูปขนาดใหญ่ครับ
แล้วชัดเจนไหมคะว่า มีคนที่เป็นตำรวจเป็นเจ้าของที่ที่เขาไปจับไม้ได้
เอ่อก็คือจากคำบอกเล่าแล้วก็จากพยานเอกสารหลักฐานส่วนหนึ่ง
ซึ่งซึ่งเราส่งมอบไปกับทางเจ้าหน้าที่ของกระทรวงยุติธรรมไปแล้วนะครับ
ก็คงอยู่ระหว่างสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงรายละเอียดเนี่ย
คุณป้าเป็นคนให้ข้อเท็จจริงรายละเอียดต่างกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่สิ่งที่ที่เกิดขึ้นที่เราสามารถ สะท้อนได้ก็คือหนึ่ง
เมื่อลุงกับป้าเนี่ยตัวลุงเนี่ยไปไปรับจ้างติดคุกเนี่ย
ลุงเขาก็มีความผิดทางอาญาอยู่แล้วครับส่วนใน เรื่องของข้อเท็จจริง ค่ะ
ลุงเขาก็บอกกับป้ามาว่า เขามีความภูมิใจที่จะรับโทษในเรื่องของการเบิกความเท็จในคดีอาญา
เรื่องของการแจ้งความเท็จต่างดีกว่ารับโทษจำคุกเรื่องไม้
แกบอกว่ามันยังมีศักดิ์ศรีและมีเกียรติมากกว่าครับ เดี๋ยวดิฉันขอพักกลางรายการสักครู่ค่ะ
ทนายสงการเดี๋ยวเรายังอยู่ด้วยกันนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันว่า
ทำไมถึงไปเชื่อเขาทั้งที่ไม่รู้จักกัน
ว่าเขาจะให้ไปติดคุกแทนแล้วจะให้เงินสองแสน
ทำไมถึงเชื่อเขาสักครู่ค่ะ

ถ้าฟังจากคุณวิกุลเนี่ยก็คือคุณชวน

อะไรทำให้พอคุณชวนรงค์ไปเจอเขาแล้วหรือว่าคุยกันแล้ว
ถึงเชื่อว่ามันจะได้เงินแล้วยอมติดคุก
แล้วติดไม่เยอะหรืออาจจะโดนแค่โทษปรับ
เขาพูดอะไรทำไมถึงเชื่อเขาได้อะคะ
คือตอนขั้นทีแรกเลยก็คิดว่าท่านเป็นตำรวจนะจ๊ะ
ท่านเป็นตำรวจท่านคงไม่โกหกประชาชนอะไรอย่างนี้
เขาเป็นคนพูดอย่างนี้จากลุงอาจจะ
เขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจเขาคงไม่โกหกประชาชนหรอก

ประเด็นที่สองคือนายตำรวจคนนั้นบอกลุงว่า
จะติดคุกสี่เดือนเหมือนที่ลุงเคยติดมาแล้วสี่เดือนก็คือสี่เดือน
แล้วก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามีคนทำสำนวนให้
ท่านรองก็คนของเราอายการก็คนของเรา
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยเขาพูดอย่างนี้จ้ะ
แล้วถ้าจะเป็นให้เป็นไปได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์เขาจะเอาเป็นโทษปรับเขาว่าอย่างนี้ค่ะ
ตอนที่เราไปคุยกับเขาโดยที่ยังไม่ได้รู้จักกันมาก่อนตั้งแต่มีคนติดต่อเนี่ยนะคะ
เราแน่ใจได้ยังไงว่าเขาเป็นตำรวจเรารู้ไหมว่าเขาเป็นตำรวจอยู่ที่ไหน
สังกัดอะไรยศไหนชื่อนามสกุลคือตอนนั้นไปน่ะโดยรู้ไหมคะ
รู้ว่าเขาเป็นนายตำรวจแล้วก็อยู่สพเมืองนี้จ้ะ
แล้วบ้านเขาก็อยู่ในในที่ที่ที่เกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่า ก็คิดว่าแกคงจะไม่โกหกก็จ้ะ
ล่าสุดนี้ที่ที่คุณวิกุลมาร้องเนี่ยนะคะ
คือมาเจอทนายสงการแล้วก็ไปร้องกระทรวงยุติธรรม
ได้ถามคุณชวนรงค์ตัวของสามีหรือยังคะ
ถามจ้ะ คือป้าเข้าไปในในวันที่สี่ตุลาคม
ไปหาลุงแล้วก็บอกว่าคือช่วยไปหมดทุกที่แล้ว
แต่ไม่มีที่ไหนที่จะช่วยเราได้อะไรอย่างนี้
ก็บอก ที่ที่แรกอะที่แรกกับป้าถามเขาแล้วว่า
ว่าให้ให้ป้าเดินเรื่องไปหาคอสชไหมจะได้ช่วย
อืม เขาก็บอกว่าทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าถ้าจะช่วยจริงก็ทำเลย
คือแบบเราเราต้องเดินทางอย่างนี้เพราะว่า
เขาเหมือนเขาหลอกเราเขาบอกว่าสี่เดือนแต่มันเป็นแปดปี
อย่างนี้จ้ะ ป้าก็เลยเริ่มเดินเรื่องมาที่คสช. อืมค่ะ
แล้วก็ที่มุกดาหารจากที่ จากที่พื้นที่ ที่พื้นที่
ไปไปร้องหน่วยงานไหนมาแล้วบ้างเอาเท่าที่คุณวิกุลจำได้
อ่าไปไปคอสชสองสองสองเอ่อสองครั้ง
แล้วก็คอสชก็ส่งป้ามาที่มามาที่ตึกซอฟต์แวร์จากชั้นที่ยี่สิบสองนะจ๊ะ
มาขอทนายจ้ะป้าก็มาขอทนายแล้วก็พอพอพอท่านก็ส่งป้าไปที่มุกดาหารจ้ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวฉันให้ทนายสงการเติมให้กันแล้วกัน
ทนายสงการค่ะ ค่ะเท่าเท่าที่ ครับครับสวัสดีครับ

คุณวิกุลได้ไปร้องหน่วยงานไหนมาก่อนแล้วบ้างก่อนที่จะมาหาทนายสงการนะคะ
ก็ไปยื่นที่ธรรมเนียบรัฐบาลยื่นถึงพนักท่านนายกรัฐมนตรี
อันที่สองไปยื่นที่กระทรวงยุติธรรมในส่วนของ กรมคุ้มครองสิทธิ์นะครับ
แล้วก็ส่วนที่สามยื่นต่อท่านผู้ราชการจังหวัดมุกดาหาร
แต่ปรากฏว่าในเรื่องนี้ต้องเรียนด้วยความเคารพครับว่า
เป็นเรื่องที่ร้ายแรงและหน่วยงานต่างคงต้องพิเคราะห์หนักนะครับ
แต่เมื่อเขามาร้องกับทางกับผมเนี่ย

ก็ต้องรับโทษทางอาญาผมจะไม่ทำเรื่องผิดให้เป็นถูกโดยเด็ดขาด
และเมื่อเมื่อเช้านี้ก็จดแจ้งกับท่านรองประหลัดชัดเจนแล้วครับ
แล้วก็ฝากสื่อบัญชนรวมทั้งตัวลุงกับป้าฝากป้าไปแจ้งนะครับว่า
ต้องถูกดำเนินคดีอาญาแน่นอนเนื่องจากว่ากับผมเห็นว่าทำให้กระบวนการเนี่ย
ยุติธรรมเนี่ยเสียหาย แต่ทั้งนี้นั้นเราก็เอาวิกฤตเป็นโอกาสในเรื่องของเป็นการป้องปรามรายอื่นค่ะ
ที่คิดว่าจะทำรับจ้างติดคุกเนี่ยมันจะได้หมดสิ้นไปครับ
ค่ะทนายสงการทราบไหมคะว่าถ้ามีตำรวจเป็นคนจ้างจริง
ตำรวจคนนั้นน่ะยังอยู่ในพื้นที่ไหม
ก็น่าจะอยู่ในพื้นที่อยู่นะครับแล้วก็เชื่อว่าณวันนี้นะครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ตัวลุงเนี่ยเข้ามารับสภาพในในตอนไหน
และเกิดอะไรขึ้นนะครับต้องมีการตรวจสอบตั้งแต่ต้นเลยครับ
คุณวิกุลค่ะทำไมถึงจนถึงตอนนี้แล้วคุณชวนรงค์ถึงตัดสินใจว่า
บอกดีกว่าว่าไม่ได้เป็นคนทำแล้วรับเงินแล้วไปรับเป็นแพ้

คือแบบ เหมือนเหมือนกับว่า ป้าไปร้องให้สามีแบบแบบว่าเหมือนว่าป้าอยากช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่แบบว่า เขาเขาไม่ได้กระทำความผิดจริงแต่ว่า ท่านดาบคนนั้นบอกว่าให้สี่เดือน

คือกำลังจะบอกว่าคนที่จ้างเขาไม่ทำตามคำพูด ก็ใช่ไหม
ก็ประมาณนั้นนะจ๊ะคือเขาหลอกเขาบอกว่ามีไม้นิดเดียว
ไม้ก็ไม่มีไม้พยุงเขาว่าอย่างนี้ไม้ก็นิดเดียวแล้วโทษก็ให้เป็นโทษปรับ
เจอตำรวจคนนั้นครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คะ
วันที่สี่ตุลาค่ะวันที่ป้าไปขอคัดสำนวนที่ศาลจ้ะ

ป้าก็ ขอคุยกับเขาว่าป้าก็เอาสำนวนที่ป้าคัดมาแล้วรู้ว่ารู้ว่าของการมันเยอะแยะอะไรขนาดนี้
ป้าก็ไปถามเขาว่าไหนบอกลุงเขาวันนั้นว่าไม่มีไม่มีไม้พยุง แล้วจะให้ติดสี่เดือนแล้วทำไมในสำนวนมีแต่ไม้พยุง

เขาตอบว่า ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับไม้เขาแล้วก็ ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับติดสี่เดือนหรืออะไรเพราะว่าพวกคุณหนี
พวกคุณหนีก็เลยโทษหนักเขาว่าอย่างนี้จ้ะ
ครั้งล่าสุดที่ได้คุยกับสามีนะคะได้คุยวันไหนคะ
ป้าก็ไม่แน่ใจอาจารย์แต่ว่าวันที่สี่เนี่ยคือคือคือป้าไปหมดไปหมดทุกอย่างเพราะว่าหมู่บ้านป้ากับกับตัวจังหวัดมันห่างกันร้อยสามสิบกิโล ถ้าป้าไปป้าก็ต้องไปทำให้เสร็จ อ่า

คือจนถึงตอนนี้เนี่ยที่ฉันถามย้ำเป็นคำถามสุดท้ายว่าคือถึงแม้ว่าจะยังยังคงมีความผิดอยู่แต่เป็นผิดในลักษณะอื่นเนี่ย ยังไงก็จะยอมรับความผิด นั้น ที่ไปแจ้งความเท็จไปเบิก ความเท็จคือที่ฉันใช้ภาษากฎหมายอาจจะไม่ถูก นะคะแต่คือก็จะยอมรับ ถ้ายังต้องติดคุกหรือว่าโดนโทษอะไรจากการไปโก จ้ะ จ้ะ จ้ะ จ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะ
หก ศาลหรือในคดี จ้ะ ที่มันหนักที่มันหนักกว่าสี่ปีสามเดือนที่ไม่ใช่เป็นเจ้าของไม้ป้าก็จะยอมรับค่ะ จ้ะ จ้ะ จ้ะ อืม ตามคดีกันต่อนะ คะวันนี้ขอบคุณมากที่มาเล่าให้ฟังนะคะแล้ว ก็ขอให้สุขภาพดีขึ้นนะ คะ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วเราลากันไปเลยนะคะ

โปรดติดตามตอนต่อไป